กับฐานะของผู้กำกับหน้าใหม่

ผ่านตัวเข้าเบื้องหลังมาสักพักหนึ่งแล้ว พักหนึ่งแล้ว

จะไม่เอาสาวแพตตี้นะคะมาเล่นแน่นอน

อยู่คุณคะกลืนน้ำลายตัวเองยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
ล่าสุดสาวแพตตี้กลับมาเป็นนางเอกในซีรีส์

ก่อนหน้านี้ผู้กำกับหนุ่มแดนวรเวทเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า
จะไม่ขอนำหวานใจแพตตี้อังสุมาลินมาร่วมงานที่ตนเป็นผู้สร้าง
แต่ว่าล่าสุดก็กลับลำดึงเอาฝ่ายหญิงมาร่วมงานด้วย
โดยฝ่ายชายชี้แจงว่าไม่ได้เป็นคนคัดเลือกเอง
แต่ว่าเป็นความเห็นพ้องต้องกันของทีมงาน
และตัวเองก็เป็นแค่เพียงผู้สร้างไม่ได้ร่วมแสดง
ที่แฟนสาวต้องประกบคู่กับนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่
บอมพงศกรว่าจะต้องขอสกรีนในทุกขั้นตอนของการถ่ายทำค่ะ
ผมพูดไว้ว่าก็ไม่ติดอะไรถ้าเกิดจะเล่นด้วยกัน
แต่ว่าขอดูเรื่องที่เหมาะสมจริง
จากการเปิดตัวในทางแฟนเพจของของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
พอรู้ว่าเป็นน้องแพทย์แล้วก็ทุกคนก็แฮปปี้กันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวผมที่ที่เป็นคนเลือก แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มีหลายคนคำตอบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้อง
ด้วยเรื่องอะไรก็แบบน่ารักอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยก็เลยตอบตกลงค่ะ
เพิ่มซีนหวานเลยนะคะพี่แดนคะ เพิ่มซีนหวาน
พยายามตัดซีนหวานออก

ก็ต้องทำใจไว้ก่อนนะ ก็ต้องดูครับก็ต้องดูดูออกมาให้ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
ด้านกระแสข่าวที่ว่านักแสดงอักษรย่อออ่างแอบย่องไปอับอึม
ซึ่งหลายคนก็จับจ้องว่าเป็นสาวแพตตี้
เพราะชุดที่เธอสวมใส่ล่าสุดก็ดูจะเซ็กซี่
ชวนให้อดสงสัยไม่ได้ ซึ่งเจ้าตัวก็ปฏิเสธด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ว่ายังไม่มีการไปเพิ่มมา

เกิดจากการสวมชุดว่ายน้ำแบบบิกินี่เข้าไปหลายชั้น
เพื่อเป็นตัวช่วยให้ดูมีหน้าอก
และไม่คิดว่าจะออกมาเซ็กซี่ขนาดนั้น

และก็จะระวังให้มากขึ้นค่ะ
ชุดนั้นนะคะมันเหมือนเป็นเสื้อรัดรูป

แล้วพอรัดมันก็เลย มันก็เลยเห็นชัดอะไรอย่างนี้
ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงแบบไม่ใส่ชุด เฮ้ย

โอเค อ๋อ ว่าแบบ ไม่ไม่ ส่งไปให้ดูค่ะ
นี้โดนว่ากระแสแบบนี้
เราก็เออก็สมควรนะครับ

อลังการดีเหมือนกัน ก็ระวัง